พูดถึงเรื่องของตัวเลขมันก็มาจากหลายแหล่งใช่ไหม

ไม่ได้จะก้าวไกลล่วงเกินก้าวล้ำท่านนะคะ

สัญจรไปที่ไหนก็จะมีพ่อแม่พี่น้องมาคอยต้อนรับใช่ไหมคะ

ล่าสุดไปที่เพชรบุรีไปติดตามสถานการณ์น้ำ

แต่ว่านอกจากนั้นแล้วก็ยังมาคอยจดจ้องทะเบียนรถของท่านนายกด้วย
ไปที่ไหนก็จะต้องรอรถท่านนายกนี่แหละ

เรื่องราวนี้ก็เผยแพร่ในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นี่แหละ
บอกว่าคนเพชรบุรีรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่ไปบัญชาการแก้ปัญหาน้ำล้นเขื่อนแก่งกระจานไหลเข้าเมือง
นั่งรถตู้หรูโบกมือทักทายยิ้มแย้มอารมณ์ดี
หวยสนใจได้ลุ้นทะเบียนรถกะเล็งเลขเด็ดไว้งวดนี้ต้องมา
อันนี้ข้อความในเว็บไซต์นะ
และท่านผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่าน
เดินทางไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีเขื่อนเพชรบุรี

รถยนต์รถตู้อัลพาร์ท
ซึ่งสื่อมวลชนก็ตั้งข้อสังเกตนะว่า

บกมือทักทายข้าราชการประชาชนที่มารอต้อนรับ

สถานการณ์ไม่ได้หนักนานชาหะ

ก็ทำให้คนทำงานทั้งชาวบ้านที่ไปรอ

ชนเขามีเรื่องร้องทุกข์อะไรเขาก็มาบอกมาคุยนายกท่านก็รับเรื่อง
ก็แหมไหมใกล้ชิดประชาชนขนาดนี้
ช่วงนี้เรื่องของน้ำท่วม กำลังเร่งผันน้ำอยู่ น่ารัก ค่ะ
ใช่ท่านก็บริหารจัดการหน่วยงานต่างก็ทำเต็มที่
ตัวท่านเองก็เอาไปให้กำลังใจถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
แต่ว่าเรื่องที่ประชาชนเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจก็คือเรื่องของ

แล้วก็จดเอาไว้เลยจดเอาไว้เลยแล้วก็เชื่อว่า
น่าจะเป็นเรื่องที่โชคดีนะ
คือเราก็ไม่ได้อยากจะให้คุณผู้ชมงมงายนะ
คือที่พูดเนี่ยว่าชาวบ้านเขาเป็นแบบนี้

เพราะว่าเวลาท่านเดินทางไปที่ไหน

ตามนั้นชาวบ้านเขาก็มักจะไปดูว่า
ท่านจะขับรถอะไรมา
ทะเบียนนี้มีเลขอะไรบ้างอะไรแบบนี้
คือก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

คือดิฉันเป็นคนนึงไม่รู้จะซื้ออะไร

ใช่แต่ก็อยากซื้อแบบลอตเตอรี่ไง
บางทีเราก็อยากหวังพึ่งดวงพึ่งอะไรบ้างนะคะ